ใกล้วันแม่ และเป็นเรื่องของลูกสาวแท้ๆที่ปองร้ายแม่ของตัวเองนะคะใช่ครับ
ทั้งมีการพยายามวางยาแต่ว่าแม่ก็รอดมาได้
ล่าสุดก็เลยใช้วิธีจ้างมือปืนเนี่ย

หวังเอาเงินประกันและมรดกกว่าสิบล้านบาท
จะเอาไปทำอะไรไปช่วยเหลือแฟนนุ่มในคดียาเสพติด
มันสะเทือนใจตรง นั่นน่ะสิคะ
ตำรวจสนโคครามเขาก็คุมตัวได้แล้วนะคะ
ทั้งตัวมือปืนคนชี้เป้าแล้วก็ตัวลูกสาวเนี่ยก็ได้คุมตัว
นายประเชิญกบินโรธหรือจ่อยอายุสี่สิบปี
คนนี้เป็นมือปืนนายดาวแจ้งประดิษฐ์อายุสามสิบห้าปีเป็นคนชี้เป้า
คนนี้พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพก่อนนะคะ
ภายในหมู่บ้านในซอยนวลจันทร์เขตบึงกลุ่มกรุงเทพ
หลังจากก่อเหตุยิงนางเอื้อมเดือนอายุห้าสิบห้าปีบาดเจ็บสาหัส
ตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
โดยคนที่จ้างวานไม่ใช่ใครที่ไหน
นางสาวกาญจนาหรือตายอายุ ยี่สิบห้า ปีลูกสาวแท้ๆของนางเอื้อมเดือนนั่นเอง
พันธุ์ตำรวจเอกอลงกรสิริสงครามผู้กำกับการสอนอโคครามบอกว่า
คืนเกิดเหตุเนี่ยผู้ต้องหาขับรถเก๋งไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

ซึ่งทำงานเป็นหัวหน้าแม่บ้านบริษัททำความสะอาดแห่งหนึ่ง
ขณะกำลังปั่นจักรยานกลับบ้านในหมู่บ้านซอยคลองลำเจียก สิบสอง
กระสุนเนี่ยไปถูกบริเวณใต้ราวนมขวาฝังในบาดเจ็บสาหัสนะคะ
หลังเกิดเหตุชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข้อมูลและแกะรอยจากกล้องวงจรปิด
ทำให้สามารถติดตามคนร้ายมาได้สามคนพร้อมของกลางเป็นอาวุธปืนไทยประดิษฐ์

ซึ่งจากการสอบสวนนางสาวตายผู้ต้องหานะคะสารภาพว่า
ตัวเองจ้างวานในจ่อยและในดาวซึ่งเป็นเพื่อนของแฟนนุ่มนี่แหละครับ
ใช้เงินสองแสนบาทให้ลงมือก่อเหตุ
เพื่อหวังจะเอาเงินประกันชีวิตของผู้ที่เป็นแม่
ทำประกันเอาไว้สามฉบับมูลค่าสามแสนบาท
รวมทั้งยังมีที่ดินที่จังหวัดเพชรบูรณ์อีกสองแปลง
รวมมูลค่าประมาณสิบล้านบาทนะคะ
เอาเงินนี้จะเอาไปประกันตัวแฟนนุ่ม
ที่ถูกจับอยู่ในคดียาเสพติด
และถูกฝากขังในเรือนจำมีนบุรีอยู่ค่ะ
ซึ่งก็ได้วางแผนประมาณหนึ่งเดือนก่อนลงมือ

ยังพบว่าเคยพยายามก่อเหตุลงมือฆ่ามาแล้ว

เคยนำน้ำแดงกลิ่นแปลกวางไว้ในตู้เย็น
ปรากฏพอนำไปเททิ้งมดมากิน

ดีที่แม่ไม่ได้กิน แม่ก็รอดมาได้นะคะ
ซึ่งพลตำรวจตรีดาวรอยเหมือนเดช
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผย
นะคะว่าเบื้องต้นตำรวจยังไม่ได้ปักใจเชื่อหรอก

แล้วแต่มีส่วนเกี่ยวข้องกับนักค้ายาเสพติด

ใช่อาจจะมีคนอยู่เบื้องหลังนางสาวตายอีกทีนึง
เพราะว่าดูแล้วยังไม่ปักใจเชื่อว่านางสาวตายเนี่ย
จะลงมือสั่งการจ้างมือปืนไปยิงแม่ของตัวเอง

บอกว่านางสาวตายอาจจะโดนบังคับด้วย

เบื้องต้นก็เลยแจ้งข้อหานางสาวตาย
จ้างวานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน

ร่วมกันมีอาวุธปืนและกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง
และพกพาไปในทางสาธารณะ

ก่อนส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ